จากเรื่องราวการเมืองนะคะพาไปดูเรื่องการเปิดเรียนหน่อยค่ะ
ที่พิศนุโลกคือที่พิศนุโลกเนี่ย
เขาเลื่อนเปิดเทอมมาให้เด็กได้เรียนออนไลน์ไปก่อนช่วงนี้
แล้วเขามีวิธีการนะพ่อแม่ต้องมารับเอกสาร

แต่ทีนี้ก็กลัวไงถ้าเกิดพ่อแม่ลงมาจากรถ

ขับเข้ามาปั๊บรถกระจกลงหยิบชีสแล้วก็ขับต่อไปเลย

ก็ดีนะถ้าเขาจัดระบบระเบียบได้ดีนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือที่โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์พิศนุโลกนะคะ
ที่ประกาศให้ผู้ปกครองมารับชีตมารับแบบฝึกหัดของนักเรียน

ก็เอากลับไปให้ลูกหลานได้นั่งเรียนออนไลน์
เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนเขาเลื่อนเปิดเทอมไปเปิด สิบสี่ มิถุนายน
โรงเรียนเองก็มีการอำนวยความสะดวก

ไม่ต้องลงจากรถนะคะขับมารับเอกสารได้เลย
พอรถที่ขับเข้าช่องจอดรถยนต์ที่เขาจัดไว้สามช่อง
มอเตอร์ไซค์ก็จัดไว้อีกต่างหาก
พอไปถึงก็บอกเลยค่ะเรียนอยู่ชั้นปห้าทับหนึ่งครับ
ก็รับเอกสารไปได้เลยสะดวกรวดเร็วด้วย
ซึ่งในพิศนุโลกเนี่ยนะคะมีโรงเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง
จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า แห่ง แล้วก็เปิดเรียนได้ หนึ่ง มิถุนายน
ส่วนที่เหลืออย่างที่บอกรวมถึงโรงเรียนที่เราให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์พิศนุโลก
เขาก็จะไปเปิด สิบสี่ มิถุนายนนะคะ